ดูจังหวัดของผู้ว่าขี่จักรยานกันบ้างไหม

ผู้ว่าที่ขี่จักรยานที่เคยอยู่เลยตอนนี้อยู่ปฐุมธานี

ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานีนะฮะ
ส่งมอบวัคซีนป้องกันโควิด๑๙
เพื่อนำไปฉีดให้กลุ่มผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคเรื้อรังเจ็ดโรคหลัก
ที่ลงทะเบียนผ่านแอปหมอพร้อมนะครับเริ่มฉีดวันนี้นะฮะ
จังหวัดปฐุมธานีได้รับการจัดสรรวัคซีนให้โรงพยาบาลของรัฐและเอกชนรวม ยี่สิบสาม แห่งครับ
ท่านชัยวัฒน์นะครับบอกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้น
กลุ่มใหญ่ของปฐุมธานีมันเป็นตลาดกับโรงงาน
ซึ่งการป้องกันการแพร่ระบาดนั้นเนี่ยผู้ที่ลงทะเบียนหมอพร้อมนะครับ
ลงเอาไว้เนี่ยจะทยอยได้รับวัคซีนตามกำหนด
คุณหมอสุรินทร์สืบซึ้งท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีเนี่ยคาดว่า เจ็ดถึงสิบเก้า มิถุนายนเนี่ยนะปทุมธานีเนี่ยนะ
คนที่ลงทะเบียนแอปหมอพร้อมไว้จะได้รับการฉีดทั้งหมดเป็นข่าวดี
ส่วนที่เหลือเนี่ยต้องรอวัคซีนจากกระทรวงสาธารณสุขที่จะส่งมาในล็อตต่อไป
ก็ภาวนาให้มันส่งไปไม่มีไม่มีรอยต่อไม่เว้นช่วงก็แล้วกัน
ไปดูโคราชกันบ้างครับโรงพยาบาลที่นครราชสีมาครับประกาศขอโทษประชาชน
เนื่องจากพร้อมฉีดเพียงโคราชจังหวัดใหญ่ไหม

มันเพิ่งไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย โดส
ให้ซะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอแล้วจะใช้กันพอเหรอฮะ
คุณใช้คำว่าให้ซะเยอะ หนึ่งพันแปดร้อย โดสที่เหลือต้องเลื่อนออกไปก่อนฮะ
คุณหมอเจดบุญยวงวิโรธรองภูมิในการโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ท่านไลฟ์ผ่านเพจโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาชี้แจงแบบนี้บอกว่า

โดยได้รับการจัดสรรมาให้เพียงสามกลุ่มกลุ่มละหกร้อยคน
โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ให้ความสำคัญกับประชาชนทุกท่าน
ที่ลงทะเบียนรับวัคซีนอย่างเท่าเทียมกัน
ซึ่งจะพิจารณาตามความเหมาะสมจากกลุ่มเสี่ยง
ผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปหรือผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรัง
เรียงตามวันและเวลาที่ลงทะเบียน
ทั้งนี้สำหรับสามกลุ่มที่จะรับวัคซีนในวันนี้
นะครับได้แก่กลุ่มหนึ่ง ผู้ที่ลงทะเบียนผ่าน
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตะบนหกร้อยคน
ท่านอยู่ในกลุ่มนี้ไหมครับชาวโคราช
กลุ่มที่สองผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปหมอพร้อม
ก็เรียงลำดับไปอีกหกร้อยคน
และกลุ่มที่สามหารเท่า
ผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปมหาราชพร้อม

โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาต้องขออภัย
สำหรับท่านที่ลงทะเบียนและไม่ได้รับคัดเลือกในรอบแรก

โรงพยาบาลจะแจ้งให้ท่านทราบถึงวันเวลา
ที่จะนัดเข้ามารับบริการฉีดวัคซีนโดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่

หลายจังหวัดประชาชนครับ
จะต้องฟังให้ดี
แล้วก็ดูคำประกาศของหน่วยงานที่ท่านไปลงทะเบียนให้ดีนะ
เพราะว่า พอวัคซีนระลอกสองมาถึงเนี่ยเขาอาจจะนัดท่านฉะนั้นต้องดูหน่อยสื่อสารที่เคยสื่อสารไว้ทางไหนทางโทรศัพท์หรือว่าอสมโรงพยาบาล
เสริมสุขภาพตำบลต้องดูอย่างใกล้ชิดหน่อย
เพราะบางทีเนี่ยเดี๋ยววัคซีนมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเขาประกาศเดี๋ยวท่านจะไม่รู้นะ
คือเรื่องของวัคซีนไม่พอตามหน่วยบริการฉีดวัคซีน
หมอหนูคุณอนุทินชาญวิรากูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขออกมาบอกเหมือนกัน

เพราะว่าหน่วยบริการฉีดคือเร่งฉีดเกินไป
เร่งฉีดเร็วเกินไปไม่พอกับจำนวนที่เข้ามานะฮะ
คืออ้าวแสดงว่าเราเข้าใจผิดเหรอคะ
ว่าจะต้องเร่งฉีดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประเทศ

ร้อนอากาศมันร้อนจริง
มีด้วยเหรอเร่งฉีดแล้วไม่ดี